แท็กซี่กรากอ้างเป็นตำรวจชักมีดขู่จะฟันคน

ไม่รู้เหมือนกันว่าไฟแยงตาเป็นเหตุสังเกตได้

ลองดูคลิปนี้แล้วตัดสินใจร่วมกันค่ะ
ถอยออกมายาย ดูไว้นะครับตำรวจนครบาลดูไว้

นั่นกู อ่าพี่บอกพี่เป็นตำรวจเดี๋ยวรอตำรวจมาเดี๋ยวเดี๋ยวรู้ว่าพี่เป็นเปล่า เพราะผมเลิกงานมาพี่เอามีดมาไล่ฟันรถผมเนี่ย ฟันฟันที่ไหนมึงมึงเอามีดมาฟันกูก่อน อ้วนถอยออกมาอย่าอย่าเดี๋ยวตำรวจมา ไปอันตรายเนี่ย
อ้างตัวเป็นตำรวจ ไม่รู้ว่าใช่ตำรวจหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆเป็นโชเฟอร์ขับรถแท็กซี่ค่ะ อืม ครับ
เราพยายามตรวจสอบให้อยู่นะคะที่อ้างตัวเป็นตำรวจเนี่ยใช่ตำรวจนครบาลจริงไหม

ใช่ค่ะคุณผู้ชมเอาตั้งหลักสำหรับคลิปนี้กันใหม่นะคะ
ผู้หญิงที่เรียกว่าอ้วนยาวอ้วนยาวเนี่ยชื่อว่าคุณพัชรี ส่วนคนที่ถูกเรียกว่าอ้วนเนี่ยชื่อว่าคุณสันติสุข
ผู้หญิงกับผู้ชายคนนี้เขาเป็นสามีภรรยากันมาประสบเหตุแบบนี้ค่ะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นสักประมาณเที่ยงคืนกว่าของวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมานะคะ
พอเกิดเหตุแบบนี้นักข่าวของเราลงพื้นที่เลย ไปคุยกับพี่สันติสุขกับคุณพัชรี
สองท่านนี้ที่ไปประสบเหตุนะคะเล่าให้ฟังละเอียดยิบเลย
บอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยมันดึกมากแล้วก็ช่วงเที่ยงคืนกว่าเนอะ
ตนเองกับภรรยาเพิ่งจะเลิกงานขับรถจะกลับบ้านพอดี
ก็เลยแวะซื้อของบริเวณถนนคลองสองธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
พอซื้อของเสร็จปุ๊บกลับมาที่รถอ้าวผู้ชายคนนี้มายืนขวางรถอยู่แล้วนะคะ
ยืนอยู่ใกล้ใกล้กับรถเขานั่นแหละ แล้วผู้ชายคนนั้นเปิดก่อนเลย
ถามว่า เปิดไฟแยงตาทำไมอะ เปิดไฟแยงตาพี่เบิร์ต อืม
คุณสันติสุขก็เลยตอบกลับไปบอกเฮ้ยพี่ ไฟรถผมปกตินะ
รถผมเนี่ยไม่ได้แต่งอะไรเลยแล้วผมก็ไม่ได้เปิดไฟสูงด้วย

พร้อมทั้งถามกลับคู่กรณีว่าเอาแล้วพี่เป็นใคร
ทำไมมาจอดรถขวางหน้ารถผมแบบนี้
ฝั่งโน้นตอบว่าเป็นตำรวจนครบาลหาอะไรนะเป็นเด็กอนุบาล
ไม่ใช่ เป็นตำรวจนครบาลเออเสร็จแล้ว ตำรวจนครบาล
ผู้ชายที่ถอดเสื้อแล้วอ้างตัวเป็นตำรวจนครบาล

ขับรถแท็กซี่ออกไปเลยค่ะ พี่สันติสุขแกก็ยังคาใจข้างในลึก ครับ
ขับรถตามไปต่อเลยค่ะไหนเป็นตำรวจจริงหรือเปล่าขอ
ขอดูบัตรพนักงานพนักงานหน่อย ขอดูบัตรพนักงานหน่อยอืม
แต่ปรากฏว่าคู่กรณีไม่พอใจค่ะเดินไปที่รถไปเอาบัตรเหรอเปล่า
ไปเอามีดลงมาจากรถ แล้วจากนั้นเหตุการณ์ก็เป็นไปตามคลิปเลยค่ะ
สันติสุขบอกว่าขณะที่แฟนกำลังถ่ายคลิป
ปรากฏว่าคู่กรณีเนี่ยโอ้โห ฉวยจังหวะนี้ล่ะ
ขับรถหนีไปเลยแล้วรถแท็กซี่ของเขาเนี่ยนะ
เฉียวขาของคุณสันติศุกร์ทำให้ได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ
แต่ว่าเล็กน้อยนะคะ ทีนี้หลังเกิดเหตุเนี่ยทำไงดีอะ
โทรไปแจ้งขนส่งปฐุมธานีนะคะแต่รู้ไหมคะ
ทางขนส่งบอกว่าไงนี่ชี้ให้ดูรอยแผลที่ถูกเฉียว
ใหญ่มาก อ่าใช่ค่ะอุ้ยเจ็บกายก็ส่วนหนึ่ง
อันนี้เจ็บใจมากกว่านะคะถ้าตอบแบบนี้
ทางขนส่งปฐุมธานีบอกว่า ไม่สามารถรับเรื่องร้องเรียนดังกล่าวได้
ทำไม เหตุผลอะไรรู้ไหม ยังไง
เพราะว่าตนกับคู่กรณีไม่ได้มีเรื่องทะเลาวิวาสขณะใช้ทางร่วมกัน

เอาแล้วพฤติกรรมส่วนตัวคุณเป็นคนขับรถสาธารณะนะ
เออใช่ นี่แหละค่ะเป็นคำถามที่ผมถามในใจ
เกิดคำถามทำไมทำไมถึงรับเรื่องร้องเรียนไม่ได้
ทั้งที่คู่กรณีเนี่ยขับรถสาธารณะขับรถแท็กซี่
แล้วถ้าเกิดว่าในนั้นเนี่ยมีผู้โดยสาร
แล้วคุณพกอาวุธแบบนี้มันเป็นอันตรายหรือเปล่า

ไม่แล้วแบบนี้ยังไม่เรียกทะเลาะวิวาสเหรอ?
แล้วแบบไหนทะเลาวิวาสต้องเอามีดเสียบพุงก่อนนะทะเลาวิวาสหรือไง

แล้วมันเป็นพฤติกรรมของผู้ขับรถสาธารณะนะ
เวลาที่มันไม่ป้องปลามเดี๋ยวมันก็จะเกิดเหตุใหญ่
พอเกิดเหตุใหญ่แล้วก็มานั่งตามเช็ดตามล้างกัน
กันไว้ดีกว่าแก้เดี๋ยวแย่แล้วจะแก้ไม่ทันนะคะ
ยังไงถ้าโชเฟอร์แท็กซี่ดูอยู่เนี่ย
ติดต่อมาหน่อยก็ได้ชี้แจงหน่อยว่าไอ้ไฟมันแยงตาจริงหรือเปล่า
นะครับแล้วถ้าพี่เป็นตำรวจจริงนะก็ไม่แน่ก็
นอกเวลาราชการอาจจะมาขับแท็กซี่ก็มี